โชคลาภก็ยังคงมีให้ได้ติดตามกันอยู่นะบางคนก็บอกว่าอุ้ยยังไม่ได้เลยยังไม่ถูกใจเลยครับ
ไปดูอีกสักสองที่แล้วกันนะฮะพาไปที่กำแพงเพชรกันเลยคุณผู้ชม
ไปที่วัดเชตวนารามกันก่อนนะครับนี่นะฮะหรือว่าชาวบ้านเรียกวัดน้ำดิบนะอยู่ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร
คักเหมือนกันชาวบ้านก็ไปขอโชคลาภที่นี่เขามีกุมารนะสองกุมารเทพคือไอ้ไข่กับกุมารน้องปิ่นเพชร
ชาวบ้านเขาเปรียบว่าเป็นเหมือนสิงเหนือเสือใต้แหละนี่มาอยู่ด้วยกันให้โชคกับชาวบ้านเรื่อยมานะครับ
มาเนี่ยนะชาวบ้านเขาถูกรางวัลรวยกันเป็นแถวเลยนะแล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนกัน
ไปส่องในอ่างน้ำมนต์นี่ชัดไหมล่ะไม่ต้องไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดมาก
ก็ตามที่ปรากฏบนอ่างน้ำมนต์เลยเขาบอกว่านี่แหละครับเดี๋ยวจะไปเสี่ยงโชคกัน
ครับเอาที่วัดสรรมะเกียงดอยสะเก็ดเชียงใหม่ครับฮือฮาไม่น้อยนะครับ
เกี่ยวกับการได้โชคได้ลาบไอ้ไข่ทั้งห้าไฮไลท์ของงวดนี้ครับ
กรรมการรัฐวัดเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
มีชายหนุ่มดวงดีนะไม่ขอเปิดเผยชื่อเอาเอารถจักรยานสองล้อนะครับ
พร้อมด้วยสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์นะครับสามบาทเนี่ย
มาแก้บนรูปไอ้ไข่ที่ตั้งอยู่บนซากต่อไม้ประดู่
ซึ่งถูกฟ้าผ่ามาแล้วสี่ครั้ง
บอกด้วยว่าไม่ได้เอาทองปลอมมาแก้บนนะจ๊ะ
แต่ไม่ขอเปิดเผยว่าประสบความสำเร็จจากเรื่องอะไร
ขณะที่ชาวบ้านก็ยังแวะเวียนไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่ทั้งห้าตลอดทั้งวันนะครับ
แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์แล้วก็ก้านทูบ
ซึ่งบางคนบอกว่าเห็นชัดๆเห็นชัดๆเป็นเลขเดียวกับที่ช่องไทยรัฐทีวีนะฮะ อ่านะฮะ อ๋อ

แบ่งมาทางนี้บ้างเส้นสองเส้น
แต่เมื่อกี้เห็นแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ในรูป
อันนี้ก็เยอะเกินเนอะก้านทูบ
คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่กำแพงเพชรกันหน่อยนะคะ
เป็นบรรยากาศบวงสวงที่วังนาคินกำแพงเพชร
อยู่ที่ตำบลคลองแม่ลายนะคะอำเภอเมืองกำแพงเพชร
โอ้โหเนี่ยค่ะ สวยงามสวยจัง
ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาพญานาคพญานาคราชนะคะ
ก็พากันไปเข้าพิธีบวงสวง
เชิญรูปปั้นพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
จากเกาะคำชะโนดที่อุดรธานีค่ะ

เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยมาไหว้ขอพร
พร้อมกันนี้ยังมีการสร้างหลักเมืองนาคราชและพญานาคราชทั้งสี่ตระกูลค่ะ
ตามความเชื่อก็คือวิรูปัก โคนาคราช ครับ
เดี๋ยวนะคะเอราบนาคาราชนะคะ
แล้วก็ กัณหาโคตะมะนาคราช
เขามีแต่ชื่อแบบว่าอลังการอลังการ
แล้วก็ฉับพญาปุตตะนาคาราช

สี่ตน หวังให้เป็นแลนด์มาร์คเมืองพญานาคอีกด้วย นะคะ ฮะอืม
สิ่งพิเศษสำหรับคืนวันนี้ก็คือมีนักร้องสาวหมอลำพิมพาพรสิริ
เจ้าของเพลงน้ำตาเมียซาอุโด่งดังมากนะคะพี่เบิร์ตน่าจะจำได้
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มาร่วมร้องเพลง ฮะ
ไอเลย ย้อนกลับไปนู่นเลยนะ

ถูกต้องถูกคนแล้วครับผมจำได้ฮะ
ก็ไปส่องเลขเด็ดนะคะในอ่างน้ำมนต์แล้วก็ไปฟังเพลงเพราะๆกันด้วย

ไปดูเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับชาวบ้านกับนักท่องเที่ยว
แห่ไปขอโชคลาภจากรูปหล่อพระพิคเนธทันใจ
เนื้อเงินแท้นะครับที่ใช้เวลาสร้างภายในหนึ่งวัน
อยู่ข้างอุโบสถเงินแห่งแรกของโลกนะครับ
ภายในวัดศรีสุพรรณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โดยเชื่อกันว่าหากใครมาไหว้ขอพรพระพิคเนธทันใจแล้วแล้วก็
มักจะประสบความสำเร็จในชีวิตและสมความปรารถนา

สำหรับวัดศรีสุพรรณแห่งนี้นะครับ
มีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยสิบสองปี
สร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่สิบสาม พุทธศักราชนะครับ

ทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
หากใครมีโอกาสนะครับแวะไปเยือนเชียงใหม่ก็
ไม่น่าจะพลาดวัดแห่งนี้ด้วยนะครับ
ไปต่อที่มรนองกันหน่อยนะฮะ
ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพิคเนธอยู่นะครับ
กลุ่มชาวบ้านที่นับถือพระพิคเนธ
รวมตัวกันทำพิธีบูชาแล้วก็ต้อนรับ

ขออภัยฮะพระแม่ลักษมี
เทวีแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง
ทุกคนนำกระเป๋าสตางค์สมุดบัญชีไปวางไว้บนผ่าน
ตามความเชื่อแล้วก็ทำให้มีเงินงอกงามเพิ่มภูมิ
ส่วนบนโต๊ะบูชาก็จะมีห้าน้ำอมริต
เพื่อถวายเทวรูปพระแม่รักษมีครับ
แล้วก็ผู้ที่ร่วมพิธีต้องไปส่องเลขเด็ดกัน
พิธีนี้เนี่ยมักจะทำกันในช่วงคืนของที่เรียกว่าคืนดีปาวลี
หรือว่าเทศกาลแห่งแสงไฟของศาสนาฮินดูเขา
ซึ่งตรงกันกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
นับได้ว่าเป็นคืนที่พระจันทร์มืดมิดที่สุดในรอบปี
มันก็จะขลังอะไรแบบนี้นะครับ
ต่อกันที่วัดดงสะเหลาครับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
บรรยากาศคึกคักนะฮะมีนักเสี่ยงโชคพากันไปไหว้ขอพรนะครับ
หลวงพ่อขุนด่านพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางพิจารณาชราธรรม
หน้าตักกว้างแปดเมตรสูงเก้าเมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะฮะ
คือกว้างแปดเมตรสูงเก้าเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งชาวบ้านเคารพสัทธาเป็นอย่างยิ่งและเชื่อกันว่า
หากได้มากราบไหว้ขอพรแล้วก็มักจะสมปรารถนาทุกเรื่องเลย
นอกจากนี้นะครับชาวบ้านยังไปขอโชคลาภนะครับ
จากเทพหนูแดงซึ่งเป็นรูปปั้นเด็กชายนะครับ
มือซ้ายถือถุงเงินแล้วก็มือขวาชูสองนิ้ว
พร้อมกับเสี่ยงทายขอเลขเด็ดนะครับ
การหยิบลูกปิงปองแล้วก็ส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ล่ะครับ
ก็ขอให้โชคดีนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยแล้วกัน